ท่านผู้ชมครับ ตามต่อกันหน่อยเรื่องของลุงรอปภลุงสารยุทธมาลาจันทร์
มิติใหม่แห่งการแจ้งความ ค่ะ หรือลุงยุทธ
เมื่อวานเขาไปแจ้งความให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดกับใครนะ
งูเหลือมค่ะที่จะฆ่าเขาด้วยข้อหาพยายามฆ่านี่พาคู่กรณีฮิ้วใส่ถุงไปโรงพักด้วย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

รู้ว่าจิ้มแล้วแต่ว่าไปมาเหมือนกับข่าวบอกว่ามันจิ้มก้นแกด้วยใช่ไหมหางมัน
แต่วันนี้แกเล่าบอกว่านี่นี่เห็นไหมนี่นี่มันรัดผมเอาหางเห็นไหมหางมันอยู่ตรงนี้อะอ่า
ก็เลยกัดหางมัน แล้วแกก็โชว์ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่แล้วซื้อเต็มไปหมด
เยอะมากด้วยค่ะ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องไปคุยกับ
บอกถ้าเกิดแกถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ย

เหรอพี่แต่พี่ไม่เคยซื้อเลยค่ะพี่อุ๋ย

แล้วแกเคยบวชนะ

นี่คือลุงสารยุทธ์มาลาจันทร์นะครับ

นี่ฮะเอางูงูเหลือมยาวสามเมตรกว่าไปแจ้งความบอกให้ตำรวจเอาผิดข้อหา
พยายามฆ่า สพบางบ่อ นี่ เอาละสุดท้ายก็ต้องปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาตินั่นแหละ
วันนี้คุณไกด์ธนกรนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะไปหาลุงยุทธ์นะครับ
เพื่อสอบถามเพิ่มเติมกันหน่อยว่าลุงมันยังไงกันนี่แกเก็บภาพอะไรไว้เต็มเลย
ลุงยุทธ์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะก็คือยี่สิบเอ็ดสิงหาคมช่วงสองทุ่ม
วันนั้นนอนอยู่บนที่นอน แล้วรู้สึกว่ามีอะไรเนี่ยมันมาอยู่ที่หน้าอก
แกก็เอามือคลำดูรู้ทันทีว่าเป็นงูอ่าพอแกลุกขึ้นเนี่ย
ไอ้งูเหลือมตัวนี้เนี่ยมันรัดแกแล้วมันฉกเข้ามาที่ข้อเท้าข้างซ้าย
อ่านี่นี่อันนี้เราทำภาพแบบให้ดูเลยนะ
โทษนะคะงูเหลือมหน้าดุขนาดนี้เลย

ลุงยุทธ์สั่งสอนงูนี่นี่
คือพองูเหลือมันรัดแล้วมันฉกข้อเท้าข้างซ้ายแกด้วยเนี่ย
ตอนนั้นแกถูกงูรัดจนแบบจนแน่นแล้วเริ่มไม่มีแรงสู้แล้วอยู่คนเดียวด้วย
ถามว่าทำยังไงต่อแกบอกแกตั้งสมาธิท่องพุทโธพุทโธ

ถ้างูกัดและไม่มีอาวุธอะไรนะให้กัดที่หางงู

แต่ต้องกัดหางงู ต้องกัดที่หาง
คำโบราณบอกนะ ตัดหัวได้ไหมล่ะ ไม่ได้
กลัวมันยังงับเราก่อนเลยนี่ฮะร่องรอยที่ถูกกัดเข้าที่ขาเห็นไหม
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยหางงูเนี่ยแกบอกมันอยู่ที่รักแร้
อ่า ไม่ใช่ ก้นมันอยู่รักแร้ นี่นี่นี่ นี่ชุดรปภนะรัชพร เออใช่ไหม
คล้ายตำรวจเหมือนกันนะคะ นี่เป็นโรงงานแถวบางบ่อสมุทรปราการ
ค่อนข้างใกล้เคียงกับตำรวจ อ่านี่แกแกบอกว่าแกก็
คว้าหางมันมาเลยจับหางงูแล้วกัดเข้าเต็มแรง
เชื่อไหมไม่นานที่ว่ารัดแกอยู่เนี่ยมันคลายตัว
มันคงไม่เคยเจอคนกัดมาก่อนแล้วมั้ง อ๋อ แล้วมันจะเลื้อยหนี
ลุงแกไม่ยอมแกตามไปปล้ำมันจับมัน เออ นี่ไง
รธไงมันโกรธ ลากมันจนมันตกลงจากเตียง
แล้วยัดใส่กระสอบ นี่อุ้ยเก่งมากเลยนะ
คนเดียวกับงูเหลือมสามเมตรอะคุณ พี่อุ๋ย แล้วแบกไปแจ้งความตำรวจ
บอกนี่มันจะฆ่าผมต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีพยายามฆ่า
ดิ้นครับผมสู้กันไปผมจนตกเตียง
ต้องการมีกระสอบคนเดียวกระสอบ
นี่กระสอบผมก็จับหยัดที่กระสอบครับ
น่าจะกระสอบแล้วพวกก็เอาไปสถานีตำรวจ

โบราณท่านว่าถ้างูกัดถ้างูเหลือมกัด
ถ้าเราไม่มีอะไรจะ ช่วยแรงเราไม่ได้ให้กัดหางมัน
พอมันรัดเขาแน่นแล้วมันเอาหางมันนะครับ
ซ่อนแซ่มามาทางเขากี่แง่ผมนี่
ผมก็ ผมก็เอาเอามือจับ ห่างมากัดครับ
กัดอย่างแรงครับ มันปล่อยเลยวันนี้ครับ
หันใจลงครับ ถ้าผู้การหางตายครับผม
นี่อายุหกสิบแปดนะ แข็งแรงนะ ค่ะ
สู้กับงูเหลือมยาวสามเมตรกว่านะ
ไม่ใช่ตัวเล็กนะพี่อุ๋ยแล้วแรงมันเยอะมาก
ตัวก็หนักนี่แกจับคนเดียวใส่กระสอบอะ
โบราณเขาบอกไว้เหรอ เพิ่งเคยได้ยินจากจากลุงยุทธแกนี่แหละ
นี่ฮะห้องนอนที่อยู่ของแกนะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงยุทธ์ก็พาไปสำรวจในห้องนะฮะ
คือประตูด้านหลังห้องแกเนี่ยมันมีเล้าไก่ ไม่สามารถปิดได้ด้วยนะ
เราก็ถามว่าเอ๊ะงูมันมายังไงเนี่ยฮะคือลุงยุทธ์แกคาดว่างูเหลือมเนี่ย
เลื้อยมาจากทางประตูด้านหลังที่มีเล้าไก่นะครับ
แล้วเมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยมีบริษัทที่อยู่ติดกันเนี่ย
เขาใช้รถแบ็คโฮมาปรับหน้าดินแถวนั้นเจอรังงูเหลือมอยู่ใต้โพรงต้นไม้อรัชพร ค่ะ
เขาก็ตักงูไปนะรถแบ็คโฮตักแม่งูไปแล้วก็โยนเข้าป่า
แต่เหลือไข่งูอยู่สิบเก้าฟอง ลุงยุทธไปเจอลุงยุทธทำยังไงรู้ไหม

ไปเอาไข่งูมานะเพราะว่าถ้าเกิดว่า มันมันทิ้งไว้อย่างนั้น
เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรไปไปเอามาฟักถ้าเป็นตัวเนี่ยกะว่าจะปล่อยมันไป

เอาไข่งูเหลือมสิบกว่าฟองมาฟัก
ฟองเพราะว่าแม่งูมันเนี่ยถูกรถแบ็คโฮลตักไปไง
แล้วก็ไปโยนทิ้งเข้าป่าเป็นห่วงลูกงูมันอยู่ในไข่
เอามาฟักดีกว่าเขาคงไม่เห็นไข่หรืออะไรยังไง
ก็เลยไปเอามาฟักกะว่าเดี๋ยวเป็นตัวเนี่ยจะปล่อยเข้าป่า
แต่ระหว่างนี้มันยังไม่ทันฟักคุณ รัชพรแกบอก แกลองลอง แล้ว แล้วยังไงคะ ยัง ไงคะ?

ลองเอามาสักสองฟองอยากดูว่าไอ้ไข่งูต้มจะเป็นยังไง

ปกติจะมีแต่ไข่เป็ดไข่ไก่ใช่ไหมไข่นกไข่นกกระทา
ต้มไข่งูกินก็คือเป็นห่วงสงสารพ่อแม่ไม่อยู่
ก็เลยเอาไข่งูสิบเก้าฟองมาฟูมฟักดู
ให้มันออกมาเป็นตัวจะได้ปล่อยคืนสู่ป่าให้มันมีชีวิตรอด

ลุงเลยลองไงอรัชพรลุงเลยลองสักสองฟอง
ไข่งูต้มมันจะเป็นยังไงนะ ที่เหลือเนี่ยแม่
หมาสองตัวแถวนั้นมันคาบไปกินหมด
ตกใจนึกว่าอร่อยเลยต้มที่เหลือทั้งหมด
ต้มกินไปสองหายไปเท่าไหร่สิบเจ็ด หมาสองตัวมันคาบไปกินหมด สิบเจ็ด
หมากินไข่งูเหลือม หลังจากนั้นไอ้หมาสองตัวนั้นเนี่ยมันหายไป
แกไม่แกไม่ได้ทำอะไรหมานะ
โอเค มันยาว นึกว่าแกร้อง

แกคาดว่าแม่งูหรือว่างูตัวอื่นเนี่ยแม่งูเนี่ยอาจจะแค้น
ไก่ไก่ แต่ไก่เดี๋ยวก่อนนะแต่ไก่ยังอยู่รอดนะ

เดี๋ยวลุงให้คาถาเพราะว่าลุงนี่ก็บวชเรียนมาอ่าไหนมีภาพใช่ไหมเดี๋ยวค่อยฟังคาถา
แกก็โชว์ภาพสมัยบวชนะฮะบวชพระอยู่ที่สกลนคร นี่ เป็นถึงระดับเจ้าอาวาสเลยนะ
ค่ะ นี่แล้วดูเห็นไหมนั่งขัดสมาธิข้างหลังนั่นมี วงรัศมี วง
แกบอกสมัยแกบวชเนี่ยแกเลี้ยงงูเห่าไว้สองตัวจงอางอีกตัวหนึ่ง
เลี้ยงทำไมคะ ลองลองไหมได้ลองไหม ไม่รู้
แกก็คนเป็นคนมีดีมีของเหมือนกัน อันนี้ชุดรปภนะไม่ใช่ตำรวจนะชุดรปภ.
แกศึกทำไมอะ ไม่ได้ถามใช่ไหม ไม่รู้ อ่าอ้าว คาถา ที่ทำให้งูเชื่องแกแจกมา
ลุงยุทธ์แกแจกมานี่พระอาจารย์สารยุทธ์นี่
อันตลิเขตถาคตังจังงังอุ
อันตลิเขตถากตังจังงังอุดสามครั้งแล้วก็เป่าที่มือ
อ่าเดี๋ยวเอาภาพใหญ่หน่อยลุงยุทธ์ตอนท่องคาถา

ตัสสะปะโตลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาป้องกันงูและป้องกันพิษ จะมารบกวนแก่เรา
ตลิเขตถาคตังจังงังอุด อันตลิเขตถาคตังจังงังอุด อันตลิเขตถาคตังจังงังอุดสามครั้งแล้วก็เป่าที่มือ

มันเป็นคาถาป้องกันคือมิ้นแค่สงสัยว่าเขามีคาถาป้องกันงูป้องกันพิษ

คือป้องกันงูพิษงูเหลือมไม่มีพิษไง

ก็คือท่องไม่ได้ก็มันไม่มีพิษน่ะ
ต้องคิดคาถาใหม่นะสำหรับงูไม่มีพิษด้วย

แม่ แกก็ฝากมานะฮะ ช่วงนี้หน้าฝนน้ำท่วมเจองู เจองูก็ท่องคาถาไป

เจอไข่งูก็อย่าไปลองแบบลุงยุทธ์
เจอไข่งูก็แจ้งกู้ภัย
เอ้า มีต่อใช่ไหม

อ่าเราต้องไปถาม
คือทีแรกเนี่ยมีข่าวว่างูเนี่ยมันเอาหางเนี่ยมายัดก้นแกใช่ไหม
ที่แกบอกว่ามันเอาหางแทง

แกก็เลยดึงหางมาแล้วกัดแต่ถ้าฟังแกแกบอกแทงแถวรักแร้

แทงที่ไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะแทงก้นเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอ
แล้วถ้าเราเจอแบบนี้

พี่พินโยนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางปภของบางเขนนะครับ
ซึ่งจะมาแนะนำวิธีการต่าง

ใครจะเนี่ยให้ช่วยจับงูต่างๆเนี่ยแกไปไปช่วยไว้เยอะเลยนะฮะเอาลองดูหน่อยนะฮะ มีปัญหาสำคัญคือส่วนที่คอรัดตัวนี้กัดที่บริเวณข้อเท้าและมีการรัดครับปลายหางนี่ไหลไปเรื่อยครับเข้าบริเวณ
บางทีไหลไปที่ปลายก้นแล้วเอาหางแหย่ก้นด้วยที่หลายคนได้ยินและตระหนกตกใจว่าเฮ้ยหางนี่มันสามารถที่จะทำร้ายหรือทำอันตรายเราถึงชีวิตได้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นของกรณีลุงนะครับเข้าที่
บริเวณรักแร้ลุงเอาตัวรอดบอกมานะครับว่าแกใช้วิธีการดึงที่ปลายหางแล้วกัดเนี่ยตั้งใจว่าให้งูเหลือมมันเจ็บแล้วพยายามคาย

บอกไว้ก่อนเลยนะครับจริงแล้วกรณีของลุงเนี่ย

สิ่งที่จะแก้ไขนะตรงนี้ดีที่สุดคือจับบริเวณคอและดันเดินหน้าครับ
คือไอ้หางงูที่มันจะทิ้มไปเรื่อยเนี่ย
พี่บินโยบอกอันนี้มันเป็นไปได้

คือที่มิ้นเคยอ่านมาเขาบอกว่าตระกูลงูเหลือมาที่หาง
บางทีมันจะมีเหมือนเป็นแง่งขออยู่
เราดูที่หางก่อนนะ หาง
นี่ค่ะอยู่ที่เอวอะ อยู่ที่เอวมาแล้วเห็นไหม
มันจะทิ่มไปเรื่อยพี่พินโยบอกไปวนมา
มันก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะทิ้มรักแร้ทิ้มก้นทิ้มอะไร

เขาบอกว่าที่หางมันจะมีขออยู่มันจะทิ่มเอาไว้เพื่อแบบให้ขอเนี้ยไปเกี่ยวกับเหยื่อล็อก
เพื่อที่จะได้ยกเหยื่อม้วนมารัดหรือไม่ก็ม้วนตัวรับเหยื่อได้
แล้วเวลาที่จะแก้มันออกพี่พินโยบอกต้องคือต้องอะไรนะ

จับคอเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตอนตอนที่พี่พินโยเขาแก้มัดงูเหลือมออกจากตัวหน่อย

รัดอยู่ค่ะแต่ว่าพี่แกจับคอพี่พี่พินโยเขาจับคอไว้ได้แล้ว
อ๋อแล้วก็คลายตามวงที่มันม้วนเอาไว้
ก็คลายออกไปเลยแต่ต้องแต่ต้องล็อกคอมันไว้

ต้องคอยถ้าอยู่คนเดียวนะ

เพราะหางเนี่ยจะเป็นตัวที่พันแล้วก็ค่อยม้วนตัวเข้ามารัดเราไง
แต่ที่ลุงยุทธ์แกบอกกัดหางมันแล้วมันปล่อยเนี่ย
พี่พินโยบอกอาจจะเป็นจังหวะโชคดี
ถามว่าใช้วิธีที่ถูกต้องแบบอย่างนั้นเลยไหม

กัดไปแล้วเป็นจังหวะโชคดีเป็นจังหวะที่ว่ามันปล่อย

แกก็เลยรอดมาได้

เราก็เอาความรู้ตรงนี้มาฝากกันด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ อ่าก็ระมัดระวังกันด้วยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก
งูเงี้ยเขี้ยวขอมีเยอะจริงนะคะ